ใครที่รู้จักในแวดวงของรถยนต์ยานยนต์จะรู้จักดีนะครับว่า
เขาบอกว่าเขาเริ่มจากความกล้าไม่ยอมแพ้กับโชคชะตา
ทำให้กลายเป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียง
แล้วก็บอกว่ากำไรของชีวิตคือความสุขที่ได้ทำในสิ่งที่ตนเองรักนะครับ
ไปรู้จักกับเขากันในถอดสูตรกับคุณพีรวัตร อัธนาคครับ เบนซ์ทองหล่อ แบรนด์ที่ติดตลาดและเป็นที่จดจำของคอรถหรู กว่าจะขึ้นมาเป็นตัวแทนจำหน่ายรถเบนซ์ขาใหญ่ในไทย วสันต์เบนซ์ทองหล่อ ทุ่มเททั้งชีวิตและจิตใจ เพื่อสร้างอาณาจักรทองหล่อกรุ๊ป ความจนเป็นแรงผลักดันที่ดีในการ

จึงมองหาโอกาสใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม

ขายซื้อรถไถเก่ามาซ่อม
ขายรถสิบล้อเก่ามาขาย

ให้เรามาเป็นรถเบนซ์ขายให้เถ้าแก่

จากเคยขายสมมุติว่าปีนึงต้องทำหมื่นคัน

งานยุบไปทั้งสิบแต่กำไรเท่ากัน

ที่ย้ำว่าต้องประหยัดซื่อสัตว์
ดูความต้องการของตลาดก่อนขายของ
ทำให้วสันมีต้นทุนความรู้ทำธุรกิจ

และด้วยความที่เป็นคนง่ายสบาย
พร้อมปรับตัวให้เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้า
ทำให้วสันต์มีกัลยาณมิตรในทุกวงการ

ขับเคลื่อนมาได้ไกลและแข็งแกร่ง
โดยขายรถเบนส์เฉลี่ยปีละ หนึ่งพันสองร้อย คัน
ยอดขายประมาณ สี่พัน ล้านบาทต่อปี
ถือเป็นแชมป์อันดับต้นของประเทศมาโดยตลอด
ส่วนหนึ่งของความสำเร็จก็เพราะพนักงาน
ที่วสันถ่ายทอดแนวคิดวิธีขายให้ด้วยตัวเอง
เพราะเชื่อว่าพนักงานคือประตูบานแรก

Recruit คนหรือรับสมัครคน

ไอ้นี่ไม่โลภมากพ่อแม่มันเป็นใคร

Background สำคัญมาก
เพราะเราไม่อยู่ร้านทั้งวัน
มันลูกค้าแค่จองรถก็ให้มาแสนหนึ่งแล้ว
วันหนึ่งจองสิบคันล้านหนึ่งแล้ว
ถ้าเราเจอลูกน้องเบี้ยวมันเอาเงินไปหมุน
แล้วไปซื้อหุ้นก่อนหรือไปซื้อที่
แล้วจะเอามาคืนไม่ทันเดี๋ยวก็เรียบร้อยใช่ไหม
งั้นต้องเอาคนซื่อสัตย์
คนเก่งเราเติมความเก่งให้ได้
เราไม่ต้องเลือกคนเก่งแต่เราเลือกคนไม่โง่

ถ้าโง่นี่สอนยากไม่โง่เราเติมให้มันฉลาดได้
เทคนิคการขายรถราคาหลายล้านบาท
เจ้าพ่อรถหรูบอกว่าแค่ใช้ใจถึงใจ

มั่นใจว่าจะยังคงยืนหยัดอย่างแข็งแกร่ง

เพราะคิดว่าสิบปีข้างหน้านี้ไม่มีปัญหา
เราจะเห็นธุรกิจกล้องถ่ายรูปเจ๊งไปละ

เจ๊งไปเยอะละมันเปลี่ยนปุ๊บ ใช่ไหม
ถ้าตราบใดคนยังใช้รถยนต์อยู่
ผมยังเชื่อคำว่าเบนซ์มันต้องเอาตัวรอด

ยามพักจากโลกธุรกิจที่มีแต่ตัวเลขกำไรขาดทุน

ปีมาแล้วที่วสันต์ศึกษาบูชาพระเครื่องอย่างจริงจัง
สะสมพระและส่องพระ
เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่วัตสันมองว่าช่วยฝึกสมาธิเป็นอย่างดี

เขาเรียกทำสมถะสมาธิ
จิตมันไม่ไปแกว่งที่อื่นละมาอยู่ที่พระ

พอมองเนี่ยหุ่นเป็นอย่างนี้ เนื้อทำจากไหนมีกี่รุ่น
มองลึกไปพุทธคุณเป็นยังไง
แล้วเราก็นิ่งเราก็ลืมเรื่อง วุ่นวายการเมืองการบ้านลืม
ยามที่จิตใจมันว้าวุ่น
วุ่นวายคิดอะไรไม่ตกหรือคิดไปเยอะ
ถึงแม้จะคิดตกมันก็เหนื่อยบางวันคิดโอ้โห
เป็นหมื่นเป็นล้านเป็นแสนเป็นล้านเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน
เหนื่อยปิดประตู อยู่กับพระเครื่องดีกว่า
ก็ดูเพลินๆก็มองส่องไปเรื่อยเนี่ย

นอกจากหวังว่าธุรกิจจะอยู่รอดปลอดภัยแล้ว
พ่อค้ารถหรูคนนี้ยังมีอีกความหวังที่เรียบง่าย
ซึ่งอาจจะดูขัดกับภาพความหรูหราของนักขายมือทอง
นั่นคือขอแค่มีชีวิตที่ปกติสุขเหมือนทุกวันนี้

อยากดูพระเครื่องได้ดูอยากนั่งสมาธิ
อยากเดินจงกรมได้เดินไม่ใช่นั่งรถเข็นเดินจงกรม
ไม่ใช่อย่างนั้นอยากเดินได้
อยากนอนหลับอยากทานได้ถ่ายออก